ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของเหตุไฟไหม้ บ้านของบอล
ซึ่งเป็นอดีตนักร้องวงบางแก้ว
ทางครอบครัวของคุณบอลวันนี้ก็ไปชี้จุดเกิดเหตุ
ไฟไหม้ภายในบ้านพักตามจุดต่าง
เดินทางไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานค่ะ
เขาจะไปตรวจสอบดูว่าตรงไหนนะเป็นต้นเพลิง
แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้

ก็เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยนะคะ
แฟนของคุณบอลอดีตนักร้องนำวงบางแก้วเนี่ย

แล้วเธอเป็นคนเดียวที่เสียชีวิต

ทีนี้เนี่ยฝั่งคุณพ่อของคนที่เสียชีวิตเนี่ย
เขาตั้งข้อสังเกตว่าลูกเขาไม่น่าจะตาย

น่าจะตายเพราะเหตุอื่นถามว่าทำไม
ก็เพราะว่าพ่อบอกว่าก่อนหน้านี้สักสองสามวัน
ลูกสาวซึ่งตายเนี่ยโทรไปหาคุณพ่อ
บอกว่าโดนสามีทุบตีทำร้ายร่างกายนี่ไง
มันก็เลยเหมือนกับมีข้อคนตั้งข้อสังเกตไง
ว่าการเสียชีวิตครั้งนี้มันเกิดจากไฟไหม้จริงหรือไม่เนี่ยนะคะ
ซึ่งความคืบหน้าในเรื่องนี้นี่ก็เป็นภาพของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
เบื้องต้นก็พบว่าห้องพระที่อยู่บนชั้นสองได้รับความเสียหายหนักเลยค่ะ
และห้องโถงใกล้ห้องน้ำคือจุดที่พบร่างของนางสาวสุภานีสินอนันตกูลหรือเบนซ์
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นแฟนสาวของนายพงเพชรสินสุวรรณอายุ สามสิบสี่ ปีหรือบอล
อดีตนักร้องวงบางแก้วซึ่งเธอเสียชีวิตในสภาพเปลือยกายด้วยนะคะ
ทางครอบครัวของอดีตนักร้องเนี่ยเดินทางเข้ามาภายในบ้านพักหลังเกิดเหตุ
ซึ่งนางสาวพงชมพูศิลสุวรรณหรือแนนน้องสาวของบอลบอกว่า
เมื่อวานนี้ก็กลับมาถึงบ้านเนี่ยตั้งแต่ประมาณหนึ่งทุ่ม
ขณะเกิดเหตุตัวเองอยู่ในบ้านรวมทั้งหมด แปด คน ก็คือตัวเองเนี่ยนะคะ น้องสาว
แล้วก็มีแม่พ่อลุงกับป้าพี่ชายแล้วก็แฟนสาวของพี่ชายที่อยู่บ้านพักชั้นสอง
พอเวลาประมาณเกือบสามทุ่มตอนนั้นกำลังไลฟ์สดขายสินค้าอยู่ภายในห้องนอนชั้นสองของบ้าน
แล้วก็ได้เปิดเสียงเพลงดังด้วยแต่ระหว่างนั้นเห็นมีควันเข้ามาในห้องค่ะ
ก็เลยเปิดประตูออกไปดูพบว่าไฟกำลังไหม้ก็ตะโกนเรียกเลยค่ะบอกว่าไฟไหม้
จากนั้นได้ยินเสียงผู้หญิงร้องออกมาว่าร้อนก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นน้องเบ้นที่อาจจะอยู่ชั้นสองของตัวบ้าน
พยายามจะวิ่งไปตามเสียงเพราะว่าตอนนั้นมืดแล้วไฟดับทั้งบ้านแล้วเนี่ยนะคะ
แต่ความร้อนของเปลวเพลิงปะทะเข้ามาก็เลยทำให้เธอเข้าไปช่วยไม่ได้
ต้องวิ่งลงมาด้านล่างแล้วก็ไปตามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้เข้ามาช่วยค่ะ
ยอมรับว่าไม่มีใครทราบว่าผู้ตายนั้นอยู่ที่ห้องน้ำหรืออยู่ที่ห้องนอนกันแน่นะคะ เหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงอะ เรารู้เลยว่าเฮ้ยเสียงผู้หญิงเราก็เก็ตละอ้าวคนนั้นที่มาอะไรเงี้ยแต่หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอยู่บนเตียงหรืออยู่ส่วนไหนของในห้องอะแต่เราได้เสียงแบบ
เหมือนเป็นเสียงผู้หญิงร้องขึ้นมาค่ะ เราก็เลยวิ่งเข้าไปเลยพอวิ่งเข้าไปปุ๊บเนี่ยหนูวิ่งเข้าไปยังไม่ถึงครึ่งห้องนะ
ตุการณ์ของพี่หนูเนี่ยที่เขาขึ้นเข้าไปช่วยน้องคนนั้นเนี่ย
สามครั้งแต่ไอ้สามครั้งเนี่ยหนูไม่เห็น
หนูเห็นแค่สองครั้งไอ้หนูเห็นแค่ครั้งสุดท้ายนะคะ
เพราะว่าไอ้สามครั้งแรกเนี่ยเขาเกิดเหตุไปแล้ว
แต่ตัวเราไม่รู้เรื่องไลฟ์สดอยู่นะคะไลฟ์สดอยู่ข้างล่าง
จนจนหนูเห็นครั้งที่สามนี่แหละคือไอ้ช็อตที่ว่าไปส่องไฟกันกับยามค่ะ
ช็อตนั้นแหละเราก็เลยเห็นว่ามันมันง่วนกันอยู่มากตอนนั้นอะ
คือเรารู้สึกว่า น้องเขาเริ่มเงียบแล้ว
หนูก็บอกยามบอกทุกคนเลยที่พี่ทุกคนที่เขามาช่วยเรานะคะว่า

แล้วเขาถามหนูว่าอยู่ไหนหนูก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
เราก็ไปช่วยเขาเหมือนกันแต่ก็ไม่มีปัญญานึกออกไหมคะ

นี่แหละค่ะนางสาวพงชมพูน้องสาวของคุณบอลเนี่ยนะคะก็
ให้สัมภาษณ์พร้อมน้ำตาบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และเข้าใจครอบครัวของน้องเบ้นที่จะรู้สึกติดใจ
เพราะว่าสมาชิกทุกคนในครอบครัวของตัวเองรอดชีวิตหมด

แต่ก็เชื่อว่าเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุ
เพราะภายในบ้านนี้ก็มีปัญหาเรื่องระบบไฟฟ้าอยู่ก่อนแล้ว

เตรียมจะปรับปรุงบ้านใหม่เร็วนี้

โดยปกติแล้วแม่และบอลจะขึ้นไปจุดทูปและเทียนไหว้พระ
แต่คืนที่เกิดเหตุยืนยันว่าไม่มีใครจุดธูปเทียนไหว้พระแต่อย่างใด
สาเหตุตอนนี้นะคะจะเกิดจากอะไรเนี่ยยังไม่ทราบแน่
แต่ก็มั่นใจว่าไม่มีใครที่ใช้วิธีถึงขั้นเผาบ้านตัวเอง

ค่ะเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็ตำรวจรวบรวมเรื่องของหลักฐานกันก่อน
เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์กันต่อว่าที่สุดแล้วเนี่ย
ผู้ตายเสียชีวิตจากอะไรกันแน่นะ
แต่ว่าค่อนข้างยากหน่อยนะเพราะว่า เขาก็ตายไปแล้วด้วย
ถูกเผาไปด้วยนะคะหลักฐานต่างๆ ค่ะ